ลูกคนแรกคุณแม่ได้ช่วยเลี้ยงไหมพี่บัว

ช่วยมาตลอดคนนี้อีกแม่ก็บอกแม่จะช่วย
ใช่เขาเลี้ยงเราเลี้ยงเรามาแล้ว

แล้วเราก็มาเป็นแม่เราก็รู้อีกทีว่า
นี่นะชีวิตแม่ต้องสู้เหมือนแม่ค่ะ
เพลงนี้หนึ่งแสนบาทนะครับถ้าร้องเพลงนี้ได้
เนื้อเพลงเนี่ยก็กำกึ่งไปในทางยาก
ภาษาสวย ไหวไหม
คุณบัวจะสู้ หรือจะหยุด
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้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

วันเสาร์และวันอาทิตย์เป็นเวลาที่ควรจะอยู่รวมตัวกันเป็นครอบครัวนะครับ
มีลูกมีหลานก็มานั่งเปิดทีวีดูช่องไทยรัฐสามสิบสองแห่งนี้นะครับ
พบกับรายการที่ดีต่อใจดีต่อทุกคนจริงนะครับ
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
หลากหลายชีวิตหลายรูปแบบหลายอาชีพนะครับ
เวียนเปลี่ยนกันมาเป็นละครโรงใหญ่โรงหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับรายการของเรา
และเราสองคนก็ทำหน้าที่ที่จะนำความหวังแล้วก็บางทีก็นำเงินด้วยนะครับ
มอบให้กับนักสู้ชีวิตถ้าเขาทำได้
ถ้าทำได้ร้องครบสิบเพลงไม่ผิดเลยนะครับ
รับไปเลยหนึ่งล้านบาทครับหนึ่งล้านบาท
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เรียกว่าเป็นที่ Talk of the Town กันไปเลย

คุณบัวหญิงท้องแก่ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อชีวิต
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เธอจะมาเป็นนักสู้ชีวิต
จะเป็นครึ่งทางหลังแล้วเธอได้ไปแล้วห้าเพลง
โดยที่ไม่มีตัวช่วยตั้งแต่เพลงที่สาม
ตอนแรกเนี่ยดูชีวิตของเธอเนี่ยขาดความมั่นใจ
พอรู้ว่าท้องตอนนั้นรู้สึกไงพี่บัว
มันก็คิดนะคะคิดว่าเราก็เครียด
กลัวลูกเราจะไม่ครบอะไรอย่างนี้

คุณหมอก็บอกว่าอายุเยอะแล้วนะน่าจะตรวจน้ำค่ำค่ะ ค่ะ
แต่จะเอาตังค์ที่ไหนตรวจล่ะคะ

ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบอะไรทั้งนั้น

ไม่มีแม้กระทั่งข้าวจะหุงแล้วก็ไม่มีไข่จะทอดค่ะ
เรื่องอดเนี่ยเป็นอยู่บ่อยไหม?

ก็บ่อยค่ะ
อย่างนี้ส่งผลอะไรกับลูกในท้องไหมพี่บัวเนี่ย
ที่เป็นอยู่เนี่ยอดมื้อกินมื้ออดมื้อกินมื้อเนี่ย
จับสังเกตมีอาการผิดปกติอะไรไหมคะ?
ก็สังเกตอยู่บางทีเขาก็ไม่ดิ้นนะคะ
เพราะว่าปกติถ้าช่วงอายุครรภ์ประมาณนี้เขาก็จะดิ้น

ประมาณ สิ้นเดือนเมษาเนี่ยจ้ะ

ก็วางแผนว่ากลับไปคลอดที่บ้านนะคะ
จะได้อยู่ไฟด้วย
คลอดเองเขาไม่มีตังค์ผ่าหรอก

คุณพ่อคุณแม่สุขภาพเป็นไงคะพี่บัว
พ่อเป็นเส้นเลือดฝอยจ้ะ
เส้นเลือดฝอยแตกมาจะสิบปีแล้ว

ก็คือเป็นไตระยะที่สี่

ครับ แม่

ต้องออกไปตัดอ้อยดำนาเกี่ยวข้าว
ถ้าเป็นมีหน้าไหนก็ไปทำแต่
จากที่แม่อายุเยอะแม่ก็ไม่ได้อยู่เฉย
เราก็น้อยใจเราทำให้พ่อแม่ลำบากค่ะ

หญิงท้องแก่ที่ไม่ยอมแพ้เพื่อลูกนะครับ
เป็นวันที่สี่แล้วนะคุณบัว

เริ่มสนิทเหมือนเป็นญาติมิตรกับเราหรือยังคุณบัว

วันนี้สามีก็ยังคนเดิมนะฮะ

แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่ทำให้ต้องอยู่กันคนละทิศคนละทางนะคะ
ก็หลายเดือนแล้วจ้ะ
ปกติกลับบ้านที่ชายภูมิบ่อยไหมคะ?
กลับเพราะว่าพ่อไม่สบายก็กลับ
เพื่อไม่กี่วันนี้หลานก็โทรมาว่า
พอล้ม ทับพัดลมใบใบพัดแตกหมดเลย
จะสงกรานต์แล้วเดี๋ยวก็ร้อนเขาว่า

ปีหนึ่งสักสามครั้งสี่ครั้ง

เกินกว่านั้นคิดถึงบ้าน มาปีหลังๆปีนี้มั้ง ปีนี้ใช่ไหมคะ ไม่ค่อยได้กลับ ใช่จ้ะ จ้ะ
ตั้งแต่ท้องนี่กลับไปบ้างหรือยังคะพี่บัว

ก็ไปสองครั้งจ้ะ
ครั้งครั้งหลังสุดที่ไปหาแม่ก่อนจากกันมาได้คุยอะไรกันบ้าง
ก็คุยก็บอกสารทุกข์สุขดิบกันนะคะถามว่าแม่ไปหาหมอวันไหนหมอนัดไปตรวจเบาหวานวันไหนแม่ก็บอกสามเดือนครั้งนึงอะไรอย่างนี้
ก็แม่ได้รูปทงรูปท้องพี่บัวบ้างไหมคะ
พอรู้ว่าจะมีหลานคนที่สองแม่เขาว่าไงบ้างพี่บัว
อายุเยอะแล้วเขาว่ามีคนเดียวมันไม่คือหรอกมี
กินไม่มีกินก็อย่างน้อยๆมันได้สองคนเขาว่า

ใช่เขาเลี้ยงเรา เลี้ยงเรามาแล้วเขายังจะได้มาเลี้ยงหลานอีกแบบ
เนี่ยสุดยอดของแม่แล้วจ้ะแล้วเราก็มาเป็นแม่เราก็รู้อีกทีว่า
อืมนี่นะชีวิตแม่ต้องสู้เหมือนแม่ค่ะ
ขอให้วันนี้เป็นวันดีของพี่โบอีกวันหนึ่ง
ขอให้ผ่านไปได้จนถึงหนึ่งล้านบาทนะ
ถ้าได้หนึ่งล้านบาทแล้วก็ ชีวิตพลิกนะคะขอให้เป็นแบบนั้น
นะวันนี้สู้ไหมคะพี่บัว สู้นะ สู้จ้ะ

เพราะว่าตอนนี้เพลงที่หนึ่งแสนรอที่จะเปิดให้ฟังอยู่แล้ว จ้ะ
มาถึงเพลงที่หกกันนะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท
ไปฟังอินโทรเพลงนี้พร้อมกันเลยครับเชิญครับ
จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายจะว่ายากก็ไม่ยากเป็นลูกทุ่งไทยขนาดแท้เป็นเพลงของเรียกได้ว่าชั้นครู
คุณแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ แล้วคุณบัวล่ะครับเป็นไงครับเพลงนี้หนึ่งแสนบาทนะครับถ้าร้องเพลงนี้ได้
เนื้อเพลงเนี่ยก็กำกึ่งไปในทางยากภาษาสวย ไหวไหม
เคยฟังมาบ้างหรือเปล่า ต้องทบทวน ถามใจตัวเราสิ ว่าเราไหวแค่ไหน
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หก มูลค่าหนึ่งแสนบาท ถ้าหยุดคุณบัวก็จะรับเงินที่สะสมมานะครับ แปดหมื่น บาท
แต่ถ้าร้องผิด แปดหมื่นที่มีอยู่ ก็จะเหลือสี่หมื่นบาท

คุณบัวจะสู้ หรือจะหยุด
สู้หรือหยุดครับ

เธอตัดสินใจสู้เพื่อเงินหนึ่งแสนบาทของเธอ
พี่บัว เหตุผลคืออะไร
มันมาแล้วอะ มันจะเสียโอกาสถ้าเราไม่ทำให้มันเต็มที่

ได้สู้แล้วเพราะตัดสินใจไปแล้วตอนนี้
เราไม่มาเราก็ไม่ได้นี่เรามาขนาดนี้เราต้อง
สู้เพื่อใคร

ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในทางดีหรือทางร้าย

จงยิ้มรับและเปรมปีไปกับมัน

และกล้าหารลงไปแล้ว

จ้ะ นะ

มาถึงเพลงที่หกครับ เพลงนี้มีมูลค่า หนึ่งแสนบาท
สมาธิ พร้อม เพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หก
เพลงมาครับ

ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา
เสียจังป่านชะนี้คงคอยหวัง
เมื่อไรจะกลับบ้านนะ
มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง
ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา
ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า
ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่าให้อาย
ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง
ไปเป็นนักร้องให้เขา
มันเจ็บในสวงไม่หาย
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป
ทุกวันคืนนอนร้องไห้
อีกเมื่อไรจะโชคดี
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา
จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรามี
จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่
นักร้องบ้านนอกคนนี้
จะกล่อมน้องพี่แฟนเพลง

นึกถึงหน้าแม่

เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณบัวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ